คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นกรณีข่าวเช้าที่เป็นเรื่องเสื่อมเสีย
วัฒนธรรมไทยเดี๋ยวฉันใช้คำนี้ได้ไหมสังคมไทยศิลธรรมไทยที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ตอนนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลกเขาก็เร่งหาตัวผู้ว่าจ้างค่ะ ที่ว่าจ้างแม่วัยรุ่น
ไลฟ์มีเพศสัมพันธ์แล้วก็ชักชวนลูกชายวัยสามขวบไปร่วมด้วยแลกกับเงินแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เขาบอกเลยว่านี่น่าจะเข้าข่ายความผิดการค้ามนุษย์ด้วย
ถือเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเยอะเลยค่ะในกรณีที่มีสามีภรรยาวัยรุ่นคู่นี้นะคะ
เขาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กระหว่างมีเพศสัมพันธ์กัน
แล้วเท่านั้นไม่พอชวนลูกชายวัยสามขวบมาร่วมด้วย
มีการวิภาควิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมจำนวนมาก

คือคนเข้าไปคอมเมนต์กันแบบโอ้โหเละเทะอะค่ะ

เจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย

เชิญตัวหญิงวัย ยี่สิบห้า ปีในคลิป
ที่มีอาชีพขายครีมออนไลน์
ออกมาจากหอพักแห่งหนึ่งกลางเมืองพิศนุโลก
แล้วก็บุกเข้าไปช่วยเหลือเด็กชายวัยสามขวบ

ชวนบอกว่าให้ไปไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ก
มีเพศสัมพันธ์แลกกับเงินสี่ร้อยบาท

ซึ่งกลุ่มลับนี้ต้องมีการสมัครสมาชิก

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างมาก
เพราะเกรงว่าจะเกิดพฤติกรรมเรียนแบบได้

แล้วก็ส่งตัวแม่เด็กไปบ้านสองแควร์ในอำเภอบางรกรรมด้วย
ส่วนตัวน้องเด็กชายวัยสามขวบเนี่ย
ให้อยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวพ่อเด็กไปสอบปากคำด้วยนะคะ
ทางด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลกบอกเลยว่า
ตำรวจกำลังสอบสวนข้อเท็จจริงและสอบพยานแวดล้อม
เพื่อหากระบวนการจ้างวานให้กระทำสิ่งที่ผิดกฎหมายและผิดศีลธรรม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพหลายฝ่ายร่วมทำการสอบสวนนะคะ
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อายการแพทย์ตำรวจร่วมกันสอบสวนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นแจ้งความดำเนินคดีข้อหาความผิดการเผยแพร่
สื่อละมกอนาจารย์ในเครือข่ายอินเตอร์เน็ต

แล้วก็อาจจะเข้าข่ายความผิดการค้ามนุษย์ด้วย
ถ้าหากสืบทราบว่าใครมีส่วนร่วมส่วนเกี่ยวข้อง
ก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมดค่ะ
พูดได้คำเดียวว่าสงสารเด็ก
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรปมฝังใจน้องหรือเปล่า
โตมาแล้วจะไปรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ผู้ว่าจ้างกันหมดมีข้อมูลมาแล้วด้วยนะคะ
เพจเริ่มลงข้อมูลแฉกันแล้วด้วย
เดี๋ยวต้องรอติดตามดูว่าจะมี
เรียกว่าขบวนการเครือข่ายอะไรมากกว่านี้อีกหรือเปล่า
ไม่ได้คุ้มกับเงินสี่ร้อยบาทนะฮะ